หาโอกาสในการที่จะลงทุนในหุ้นหรือว่าในตลาดทุนต่างๆนะคะ
วันนี้พูดคุยกันกับสองท่านค่ะคุณสินทนันบุญยอด

และคุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ

สวัสดีครับคุณมิ้นสวัสดีครับพี่ทศ ครับ
เข้าสู่รายการ Econ Index นะครับ
สัปดาห์นี้เรามาดูกันว่าโอ้โหจริงต่างประเทศค่อนข้างผันผวนนะพี่
มีเรื่องมีเรื่องตั้งแต่เราโปรยไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
เรื่องของการประชุมของธนาคารของธนาคารกลาง

แต่ก็มีซานิดหน่อยนะ มีซานิดหน่อยเพราะว่าตัวตัวประธานธนาคารกลางของ ของของอ่าของสหรัฐเนี่ยหรือเรียกว่าเฟดเนี่ย คุณคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ย อ่า อืมอืม
ก็พูดจริงพูดเหมือนเดิมนะแต่กลายเป็นว่าแหมมันดูชัดเจนขึ้น
เพราะตัวเลขที่คนทั่วโลกจับตาดูก็คือทางสหรัฐจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่าภายในปีนี้นะ
เอาเอาลง detail ก่อนเลยได้ไหม คือท่านท่านก็พูดว่าจริง ๆ แล้ววันนี้การจ้างงานเนี่ยค่อนข้างจะเต็มละ ค่อนข้างจะเต็มละนั้นไอ อ่าได้ครับพี่ อ่า
ใช่ใช่นี่ติดไปรวมกันก็แม่
หลายคนก็เลยตีความว่ากัญญานี้หรือธันวานี้
แต่โดยดูเสียงส่วนใหญ่นี่เขาบอกว่าน่าจะไปธันวา น่าจะไปทางธันวา
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวันศุกร์เนี่ยทางดาวโจรนะครับก็
จริงผมนั่งดูอยู่นะลุ้นไปกับเขาสิ่งที่เขาพูดนะ
แล้วสุดท้ายก็กลับมาขึ้นมาได้นะครับก็ติดลบไปนิดหน่อย
นะครับแต่เมื่อวันศุกร์นี้ก็ยังมีทางญี่ปุ่นเนี่ยทางนิเคอีก็ลบไปก่อน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลบไปก่อน

แต่สัญญาณเล็กก็คือมาต่างชาติเริ่มเทขายหุ้นมาแล้วเจ็ดร้อยกว่าล้าน
ก็คือเริ่มกังวลเรื่องของดอกเบี้ยบ้างก็อาจจะปรับพอร์ตลงไปบ้าง
แต่มาดูวันนี้วันนี้วันนี้เนี่ยค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นมาแล้วนะ
ถ้าเทียบกับเงินเยนเนี่ยจากวันนั้นลงไปเหลือร้อยนิด
เหลือร้อยจุดนิดวันนี้ขึ้นมาเกือบร้อยสองละ
พอเยนอ่อนส่งผลถึงอะไรนิเคอีเลย วันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้เนี่ยล่าสุดบวกมาสามร้อยกว่าจุด
เนื่องจากว่าวันนี้การที่ค่าเงินเยนอ่อนเนี่ยน่าจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่น
ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่จุดหก นะครับ ก็ฝรั่งเริ่มขายนี่แหละค่าเงินก็เริ่มอ่อน
ก็มันก็เริ่มผันผวนทั่วโลกแหละครับส่วนน้ำมันก็ยังทรงอยู่เพราะว่าก็ยังอยู่แถวนี้สี่สิบเจ็ด ห้าสิบยังวิ่งอยู่แนวนี้อยู่
แล้วทองล่ะ ทองคำโอ้โห เวลาอัตราคนคาดว่าอัตราดอกเบี้ยจะขึ้นเนี่ย ทองคำนี่ไปก่อนเลยนะ เออ
นี่อยากอธิบายนิดนึงนะครับว่าทำไมเนี่ยทำไมดอกเบี้ยจะขึ้นทำไมทองต้องลง
ก็เพราะว่าทองเนี่ยเวลาเราถือทองเนี่ยเราได้ดอกเบี้ยไหม ไม่ได้ ไม่ได้ แต่เวลาซื้อทองต้องเอาไปซื้อ เอาเงินไปซื้อ ใช่ก็ก็เงินของเราเองดังนั้นเนี่ยเวลา ไม่ได้ เราได้แต่ส่วนต่างไม่ได้เลย ได้แต่ส่วนต่างราคาอย่างเดียว เอาเงินอะไรไปซื้อพี่

ก็อาจจะลดพอร์ตลงไปบ้าง ลดพอร์ตลงไปบ้างนะครับก็ย้ายไปอยู่สินทรัพย์อื่นที่ไม่เสี่ยงดีกว่า หรือว่าเป็นสินทรัพย์อื่นที่ถือแล้วมันมีดอกผล ใช่นะครับเพราะอย่างนี้กลุ่มล่าสุดเนี่ยตอนนี้บริษัทจดทะเบียนไทยเนี่ยประกาศ

เต็มไปหมด ใช่นอกจากอนันดาเสนาก็เติบโตนะครับจาก สามสิบห้า ล้านตอนนี้ก็ปีนี้คาดว่าจะ สี่ร้อย ล้าน
เป็นไปได้เพราะเสนาเนี่ยสมัยก่อนถ้าเรารู้จักเสนาเนี่ย
ส่วนใหญ่เป็นบ้านเดียวเป็นบ้านแนวลาบ
เดี๋ยวนี้เราเริ่มเห็นแท่งของเสนาเยอะขึ้น
ก็แสดงว่าเขาก็รับรู้รายได้
ที่เขาเริ่มสร้างเป็นตึกขึ้นมา

ลาดหุ้นเนี่ยกำไรน่าจะเกือบเจ็ดแสนนะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็เป็นอันหนึ่งที่น่าสนใจเนาะนะครับ
เพราะว่าถ้าเทียบกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยในปัจจุบันที่เป็นเงินฝากนะ

ดังนั้นถ้าเราสามารถเลือกในการลงทุนได้เนี่ย
ษัทดีมีปันผล
ส่วนต่างของราคาเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าแนวโน้มเป็นอย่างไร
ใช่แต่เอาเป็นว่าถ้าติดก็ยังได้ได้ปันผลเอาอย่างนี้แล้วกัน นะครับ

นะครับก็คร่าวนี่คือวิธีการลงทุนในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ก็เอาไว้ติดตามว่าคราวหน้าเนี่ย

ทำให้คุณสามารถมีผลตอบแทนอย่างไร
ใช่หรือแม้แต่ไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันในเรื่องเกี่ยวกับดิจิทัล